คุณผู้ชมครับมาดูความโชคร้ายของชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
อายุเพิ่งสามสิบปีเขาก็มีครอบครัวมีลูกเล็กที่ต้องดูแล
ปรากฏว่าขี่จักรยานยนต์ไปถูกสายไฟจะเป็นสายไฟหรือสายสื่อสารก็ไม่รู้ล่ะ
ที่มันห้อยระยงระยางลงมาเนี่ยเกี่ยวคอจนเสียชีวิต
คือครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดาแค่ว่าเกี่ยวแล้วก็รถล้มอะไรพวกนี้นะ
คือคอเนี่ยหลอดลงหลอดลมแบบขาดแบบจนหือ
คือแพทย์บอกช่วยไม่ได้จริงจริงอะ
แต่ปัญหามันไม่ได้เกิดมาจากการปล่อยประละเลยให้สายเนี่ยฮะ
สายสื่อสารเนี่ยสายเคเบิ้ลเนี่ยมันมันไม่ได้ว่าปล่อยประละเลยจนห้อยลงมาแล้วไม่มีใครเก็บ
แต่มันสืบเนื่องมาจากมีรถแบ็คโฮขับผ่าน
แล้วเกี่ยวให้สายเนี่ยมันมันหย่อนลงมา
แล้วคนเสียชีวิตเขาขี่จักรยานยนต์มาเขามองไม่เห็นนะมันกลางคืนอะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นเพื่อนของเขา
ประสบอุบัติเหตุถูกสายไฟซึ่งชัดเจนแล้วเป็นสายสื่อสารนะครับ

ขณะขี่จักรยานยนต์ขับผ่านตรงนี้นะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายพัชระบุญยิสานนท์อายุสามสิบปีนะครับ
เป็นพนักงานส่งของเอกชนเกิดเหตุที่ซอยอิสรภาพยี่สิบห้าเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ
เมื่อคืนวันที่สิบสี่กรกฎาคม
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วนี่ฮะไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นรถบรรทุกใหญ่คันนี้นี่รถบรรทุก
แล้วก็มีรถแบ็คโฮอยู่ตรงท้ายอีกทีหนึ่ง
ขับผ่านตรงจุดนี้แล้วก็เกี่ยวสาย

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องตรวจสอบแหละว่าสายสื่อสารที่มันห้อยเนี่ย
มันห้อยขนาดไหนที่ทำให้รถบรรทุกไปเกี่ยวลงมาได้
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าถนนตรงนี้รถบรรทุกมันวิ่งได้อะไรยังไง
ทำไมมันถึงแบบรถมันสูงเกินหรือเปล่าจนถึงขั้นไปเกี่ยวไง

คือถ้ามันจะห้อยมันก็คงห้อยลงมาในระดับหนึ่ง
แต่ถ้ารถบรรทุกใหญ่ที่ขับผ่านแล้วไม่ไปเกี่ยวแล้วไม่ไปโดนมันเนี่ย
มันจะไม่ต่ำลงมาอีกใช่ไหม แต่ไอ้ตอนที่รถบรรทุกคันนี้ผ่านเนี่ย
เขาจะรู้ไหมว่าเขาเกี่ยว
เขารู้ว่าเขาเกี่ยวอะไรแล้วเขาไปเลยเขาเมินเฉยหรือเปล่า
ถ้ารู้ควรจะลงมาแล้วบอกเจ้าหน้าที่ว่าเออผมขับรถเกี่ยวแบบนี้ครับ
มันอันตรายผู้คนผ่านมา นี่ไม่มีใครบอกไม่มีใครเตือนอะไรเลยนะครับ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ
นางลำดวนที่เป็นแม่ค้าขายของอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุชาวบ้าน เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บนะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตก่อนจะขาดใจเสียชีวิตตรงนั้นนะ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายพัชระเขาพูดอยู่ตลอดกับคนที่ไปช่วย
บอกว่าผมรักแม่ผมรักแม่ เหมือนกับรู้ตัวเองว่าน่าจะทนไม่ไหว
ซึ่งคุณป้าลำดวนเนี่ยบอกว่าโอ้โหได้ยินตอนนั้นเนี่ยแบบหดหูใจมาก
ทีนี้เขาบอกว่าผมรักแม่นะได้ยินเขาพูดนะบอกแบบนี้
สงสัยเขาจะเลี้ยงแม่นะเขาบอกว่าเขาบอกว่าผมรักแม่เขาว่าอย่างเงี้ย คือระหว่างที่นอนรอความ

ว่างที่นอนความช่วยเหลือก็โดนในสายไฟปาดคอแล้ว
ส่วนศพของนายพัชระนะครับ
ทางครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่ศรีสุพรรณ
นะฮะ อ่าวันนี้เราก็ได้ไปเจอกับคุณแม่ของผู้ตายนะครับคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบสอง
ชื่อคุณแม่จิตรา บอกว่าเวลาประมาณตีห้าวันเกิดเหตุคือสิบสี่กรกฎาคมทางโรงพยาบาลศิริราช โทรมาแจ้งว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุอาการสาหัส
ก็เลยรีบออกไปดูลูกพอไปถึงโรงพยาบาลเห็นรอยเลือดเป็นทางยาวไปถึงห้องผ่าตัด ตอนนั้นคิดในใจว่า ต้องเป็นรอยเลือดลูกชายแน่
หลังจากที่แพทย์ เอาลูกเข้าไปช่วยเหลืออยู่สักพักหนึ่งก็ออกมาแจ้งว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว เธอก็พยายามข่มใจไม่ให้ร้องไห้
ตามความเชื่อเพราะว่าไม่อยากให้น้ำตาเนี่ยโดนศพลูก ลูกจะได้ไม่กังวล
ส่วนสภาพศพของลูกนะครับแพทย์แจ้งว่ามีบาดแผลชะกันตั้งแต่บริเวณหลังหู
ยาวมาถึงลำคอตัวขดลวด โดนทั้งเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดแขนงและหลอดลมจนขาดหมด
จนไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้เพราะว่ามันโดนแต่จุดสำคัญ
แม่บอกว่าเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้กับลูกเธอ
แล้วเธอก็มีลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้น
ให้น้ำตาแม่ลดศพลูกอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามกั้นใจที่สุดจะจะไม่ให้โดนน้องอะก็บอกว่า
มดหลับให้สบายนะแม่ไม่เป็นอะไรมันต้องเป็นอุทาหรณ์กับผู้ที่ขึงสารพัดสายทุกอย่าง
ไม่ว่าจะสายอะไรต่อมีอะไรที่บนท้องถนนเนี่ยคุณควรจะวัดก่อนนะ
ถ้าคุณวัดไม่เป็นคุณเอามาตรฐานของสะพานลอย
แม่ของผู้ตายนะคะก็บอกว่าตอนที่ไปให้การกับตำรวจที่สถานีตำรวจนะคะ
ตำรวจถามแม่ว่ามีแมวสีดำอยู่ตัวนึง แมวอะตาย
ตอนนี้อยู่ในที่เก็บของท้ายรถจักรยานยนต์มันมาจากไหน
แม่ก็เลยบอกว่าคาดว่าลูกชายน่าจะเก็บมาเลี้ยงระหว่างทาง

แล้วแม่บอกว่าจริงแล้วก็มีคู่กรณีมาขอขมาแล้วนะคะ
มาที่บ้านแล้วก็ช่วยเหลือค่าทำศพเบื้องต้นสองหมื่นบาท
เดี๋ยวเสร็จจากงานศพก็คือจะนัดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมที่จะอโหสิกรรมให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องเพราะคงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปโกรธแค้น
หรือว่าไปผูกใจเจ็บ สำหรับนายพัชระมีลูกสาวนะคะสองคนค่ะ
คนโตเนี่ยเจ็ดขวบคนเล็กแค่สองขวบสี่เดือนเองนะคะ
ซึ่งบรรยากาศในพิธีรดน้ำศพวันนี้เนี่ยภรรยาของนายพัชราที่แยกกันอยู่
กับลูกสาวสองคนก็มามารดน้ำศพ อืม
ส่วนคนขับรถบรรทุกแบ็คโฮนะคะก็ไปขอขมาศพด้วยวันนี้
เจ้าตัวก็เดินไปหาแม่ของผู้ตายแล้วก็กอดขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวได้คุยกับคนขับรถแบ็คโฮค่ะเจ้าตัวบอกว่าเสียใจ
ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพร้อมรับผิดทุกอย่าง
และฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน

เรื่องราวก็ขับมาก็ไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็ทำงานปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ แล้วก็มีเสียงมอไซค์ล้ม
แล้วเรื่องราวก็เร็วมากผมก็ลงไปดู
ช่วยเหลือเบื้องต้นไป จากนั้นมาเราก็
คุณตำรวจก็มาในที่เกิดเหตุเราก็อยู่ตรงนั้น
เราก็ไม่ได้หนีไปไหนมันมืดมากครับ
ผมไม่สามารถบอกได้ว่าทราบไหม
ซึ่งมันไม่น่าจะเห็นเลย เราไม่ทราบเลยจริงๆ
พอรู้แล้วว่าทางตำรวจแจ้งข้อหา
เราก็รู้สึกเสียใจอย่างมากเราก็ต้องมาขอเข้ามาเขา
แสดงว่าไล่หลังไปแป๊บเดียว พอรถบรรทุกผ่านแล้วเกี่ยวสายลงมา
แล้วก็จักรยานยนต์ของผู้ตายก็ผ่านมาพอดี
เขาบอกว่าเขาก็จอดรถแล้วก็ลงมาดูนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกจารุพัฒน์ทองโกมลภูมิกับการสพบางกอกใหญ่
บอกว่าได้แจ้งข้อหากับคนขับรถบรรทุกไปแล้วนะครับ
ก็คือข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของสายสื่อสารที่ร่วงหล่นลงมา
ก็ต้องรอตรวจสอบก่อนว่าตอนแรกเลยเนี่ยการวางสายต่ำเกินกว่ามาตรฐานหรือไม่
ใช่อย่างที่บอกแล้วที่แม่ของผู้ตายบอกว่า
คำนวณว่าสายสื่อสารสายไฟริมถนนเนี่ยมันควรจะอยู่สูงขนาดไหน
เส้นนี้มีรถบรรทุกวิ่งผ่านไหมรถบรรทุกสูงได้ไม่เกินแค่ไหน
มันควรจะต้องตรวจสอบตั้งแต่จุดเริ่มต้น
หรือว่าตอนแรกวางไว้ปกติแล้วมันห้อยต่ำลงมาแต่ไม่เคยมาตรวจเลย

เนี่ยนะเดี๋ยวต้องไปดูอย่างละเอียดนะครับถ้ามีใครผิดเพิ่มเติมก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ส่วนนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศธชบอกว่าตอนนี้ได้เร่งสั่งการหน่วยงานในพื้นที่
ให้ไปตรวจสอบว่าสายสื่อสารเส้นนั้นเป็นของผู้ประกอบการรายใด
หากพบว่าเป็นของผู้ประกอบการรายไหนก็จะต้องมาเยียวยาให้กับผู้สูญเสียด้วย